จังหวัดเพชรบุรีก็ฆ่ากันตายเหมือนกัน ผู้ชายอายุยี่สิบห้าปีค่ะเขาถูกคนร้ายยิงใส่จนเสียชีวิตคารถเลยนะคะแต่คาดว่าผู้เสียชีวิตกับคนก่อเหตุน่าจะรู้จักกัน เพราะว่าผู้เสียชีวิตนี่คือผู้เสียชีวิตนะคะคือเขาอยู่ในรถแล้วฝั่งคนขับอะค่ะเหมือนครับ อืมกับเปิดกระจกรถ แล้วก็จอดรถเข้าเกียร์ว่างเหมือนกับหยุดรถ
รถเปิดกระจกเพื่อจะคุยกับใครสักคนอะ แต่ไม่ทันได้คุยเขายิงใส่อะ เสียชีวิตเลยแล้วก็กระสุนเข้าแบบโอ้โหตัดขั้วหัวใจเหมือนกันเสีย ชีวิตคาที่เลยแต่สุดท้ายเนี่ยจับคนร้ายได้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะอ่า อ๋อ อืม
แต่ไปดูภาพจังหวะที่แม่ของผู้เสียชีวิตเขารู้เรื่องว่าลูกชายถูกยิงตายโอ้โหคุณแม่นี่ ร้องไห้จนแทบเป็นลมเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะผู้เสียชีวิตคือนายเกียรติศักดิ์รอดพันธ์อายุยี่สิบห้าปีนะคะแม่เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจพอรู้ข่าวว่าลูกชายถูกยิงเสียชีวิตในรถเมื่อเช้านี้บริเวณถนนบ้านไร่ฝางอำเภอบ้านลาด ที่เกิดเหตุนะคะก็มีรถยนต์เป็นรถกระบะอีซูซุตอนครึ่งสีขาวทะเบียนบใบไม้มม้าสี่เก้าศูนย์ศูนย์เพชรบุรีจอดอยู่
ก็พบศพนายเกียรติศักดิ์เนี่ยแหละค่ะยังใส่ชุดพนักงานช่างศูนย์บริการซ่อมรถแห่งหนึ่งของเมืองเพชรบุรีอยู่เลย
ผู้เสียชีวิตเนี่ยลักษณะคือตะแคงซ้ายนะคะถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นกระสุนเข้าหัวไหล่ซ้ายและกระสุนตัดขั้วหัวใจ
ประตูรถฝั่งคนขับอะกระจกลดลงแล้วเกียร์คือใส่เกียร์ว่างอยู่ เหมือนกับผู้เสียชีวิตจอดรถเข่าเกียร์ว่างเปิดกระจกลง เหมือนจะแบบตั้งใจจะทักทายหรือจะคุยกับใครสักคนนั่นแหละ
ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายน่าจะรู้จักกับผู้เสียชีวิตไม่อย่างนั้นจะลดกระจกทำไมเข้าเกียร์ว่างเอาไว้ทำไมแต่คงไม่ทันได้คุยอ่ะยิงใส่เลยเสียชีวิตคาที่แบบนี้เลยนะคะวันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะโอ้โหรอยเลือดบนถนนเนี่ยนะเต็มเลยนะคะจุดที่เกิดเหตุเป็นชุมชนค่ะบ้านคนอยู่เยอะแต่
น้องชายจอดรถ รถกระจกลงโอ้โหไม่คุยอะไม่พูดพร่ำทำเพลงยิงใส่เลย
พอได้รับโทรศัพท์เธอก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาดูค่ะ
เห็นรถน้องชายจอดอยู่บนถนนพอวิ่งเข้าไปดู
เห็นน้องถูกยิงเสียชีวิตคารถนะคะ
บอกเสียใจมากน้องไม่เที่ยวเตรทำแต่งาน
เป็นที่รักของคนในชุมชนตกใจมากไม่รู้เลย
ว่าน้องไปทะเลาะกับใครไปมีเรื่องกับใครค่ะ
ด็กดีอะทำไมจึงต้องยิงเพราะว่าน้องพี่ได้เคยไปทำอะไรความตลอดอีกใครเลย ถามว่าพี่อยากรู้ว่าที่เขายิงอะน้องพี่ไปทำอะไรเขาเขาถึงแค้นใจขนาดยิงแค้นเครื่องเรื่องอะไรถึงไม่ยิง คนดีอะยิงทำไมอะ เขาไม่ได้ทำอะไรครับเลยเด็กกันไปทำงาน
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่ายังทำใจไม่ได้เลย
พ่อกับแม่เนี่ยเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะคะ
นี่นะคะคือคุยไปน้ำตาไหลไปเลยอะ

ตั้งใจทำงานเลี้ยงดูครอบครัว

ลูกชายคนนี้ไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจเลย
อยากรู้ว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุแบบนี้
ลูกชายแม่ไปทำอะไรให้ทำไมถึงต้องฆ่ากันขนาดนี้
อยากให้นึกถึงหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่บ้างนะคะ

บอก ลูกแม่ตั้งก็น้อยจนใหญ่เงินสัก
มาติเสียเรื่องการพนันหรือว่า
เรื่องผู้หญิงหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ไม่มีให้แม่มาเดือดร้อน
ไม่มีเลยแม่อยากรู้แค่นี้ว่า
ทำไม ลูกแม่เคยไปยุ่งยากตั้ง

บ้าน ไม่ได้ออกไปไหน อยากให้ช่วย

เหมือนกันว่าคนนั้นจิตใจก็ทำด้วย
อะไรอะ พูดไม่ออกแม่จะช่วยหนูถึงที่สุด แม่ พูดไม่ออก
อยากจะไปอยู่กับลูกอีกตั้งหาก
มันมีแม่ด้วยมันมีแม่ด้วย
สิบกว่าปีเขาไม่เคย

เขาไม่เคยเลยอะ คนที่มันทำนี่มันมันมัน โหดร้ายเกินไป โหดร้ายเกินไปอะ

ชีวิตค่ะก็บอกว่าเมื่อวานเนี้ย
ยังออกไปซื้อกับข้าวมาทำกับข้าวกิน
กันที่บ้านอยู่เลยก็แฟนนุ่มที่เสียชีวิต

ร่าเริงปกติปกติแล้ว

กันถึงขนาดนี้ ก็ล่าเริงปกติอะค่ะ

รักอะค่ะ ทำไมถึง

แบบนี้อะไร ไม่ได้ลา ใช่ไม่ได้ลา ใช่
ไม่มีเลยค่ะ

ประดับอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ ครับ

ภาพค่ะ ว่าเอาปืนลูก
สั้นเนี่ยนะยิงนายกิติศักดิ์จริงจริง ตำรวจก็ยึดปืนได้ด้วยนะคะ
ที่หลังบ้านพักของผู้ต้องหานี่แหละ ตัวผู้ต้องหาเขาบอก
แบบนี้ค่ะเขาอ้างว่า ก็ทะเลาะกันกับนายเกียรติศักดิ์บ่อย นี่
คือปืน ทะเลาะกันเขาอ้างว่านายเกียรติศักดิ์อะเอาเรื่องเมีย
เขาลูกสาวเขาไปพูดในทางเสื่อมเสียให้คนอื่นฟังเหมือนเป็น
นินทาเขาอะนินทาลูกเมียเขาไปเมาส์ลูกเมียเขาแล้วก็กล่าวหา
ว่าตัวคนก่อเหตุไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไปนินทาเขาแบบนี้
อยู่บ่อยแล้วเคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้แล้วท้าทายกันมาหลาย
ครั้งแล้วจนกระทั่งนายปรีชาอ้างว่าทนไม่ไหวแล้วเอาปืนมายิง
ใส่เลย ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะแล้วก็เป็น
ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการมีปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่รับอนุญาตด้วยนะคะและข้อหาพาอาวุธปืนไปด้วยนี่ค่ะ สุด ครับ
ท้ายก็ถูกข้อหานักแบบเนี้ยสาเหตุมันแค่เรื่องที่แบบไปเมาส์กัน